นี้มาพูดคุยกันกับทนายนะคะในวันพุธกลางสัปดาห์ค่ะ
อย่างที่บอกไปเราจะเรียกร้องความเสียหายจากใครได้บ้าง
ถ้าเกิดว่าโดนไฟฟ้าต้นไม้รวมถึงป้ายโฆษณา
ล้มลงมาใส่ทรัพย์สินของเรา
เพราะฉะนั้นสอบถามทนายอัชนันขวัญดีนะคะ
ซึ่งเป็นอนุกรรมการฝ่ายฝึกอบรมวิชาว่าความสภาธนายความอยู่กับเราแล้ว

กำลังนึกอีกว่านอกจากสามสิ่งแล้วมีอะไรล้มลงมาอีกนะอาจารย์นะ
แต่ว่าเอาสามสิ่งนี้ก่อนก็พออาจารย์

ต้นไม้ล้มบ้างเสาไฟฟ้าล้มบ้างป้ายโฆษณาหักโค้นบ้าง
แต่ละสิ่งแต่ละอย่างก็อยู่ในการครอบครองที่ไม่เหมือนกัน

ว่าถ้าเรากรณีทรัพย์สินเสียหาย
หลักกฎหมายที่มาปรับใช้ก็คือ
ประมวลกฎหมายแพ่งและ พาณิชย์นะครับครับ อือฮึ

ผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อ

ทีนี้เสียหายต่อร่างกายชีวิตทรัพย์สินเสรีภาพ

จำต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ค่ะ

ครับ นี่คือหลักกฎหมายแพ่ง
ทีนี้ถามว่าแล้วใครจะต้องรับผิด

สิ่งที่มันล้มมาทับก่อนนะอาจารย์เนาะ
ต้นไม้มันมีกี่ประเภท ต้นไม้

สังเกตง่ายถ้าอยู่ในพื้นที่ของของใคร

ริมถนนถ้าเป็นในกรุงเทพมหานครนะครับค่ะ

ถ้าต่างจังหวัดก็เป็นกรมทางหลวงใช่

ขึ้นมาเองถ้าอยู่ในความดูแลของของเจ้าของนะครับ

งั้นแปลว่าถ้าเกิดว่าเป็นต้นไม้ในรั้วบ้านของเรา
มันกิ่งมันใหญ่โต
เอางอกออกไปอยู่ข้างนอกแล้วก็โดนหักลงมา ครับ
ถ้าเกิดจากบ้านเราตัวเราเนี่ยแหละ ต้อง
ถ้าสมมติว่าหล่นใส่รถเรา ครับ
เราก็ไม่เรียกร้องจากใครไม่ได้ ถ้า
ถ้าไปใส่ รถ คนอื่นเราก็ต้องรับผิดรถคนอื่นที่มาจอด หน้าบ้านนะ
ครับ ครับ ก็ถือว่าประมาทอ๋ อ ถ้าอ๋อ
คือต้นอยู่ในบ้านเราแต่กิ่ง ยื่นออกไป ข้างนอกกิ่งออกไปข้างนอก

ถ้าเป็นต้นตามทางที่เป็นทางหลวงทางหลวงรับผิดชอบ

เสาไฟฟ้าของใครครับไม่มีของบ้านประชาชน
โดยหลักของการไฟฟ้าทั้งหมดครับ ค่ะ
การไฟฟ้าแล้วอย่างป้ายโฆษณานี่ล่ะคะ
ป้ายโฆษณาก็เป็นเจ้าของป้ายนะ
บางที่ไม่ใช่เจ้าของที่ดินนะก็อาจจะไปเช่าที่แล้วมาสร้างป้าย
หมายความว่าถ้าเกิดว่าป้ายโฆษณาเนี่ยมันมันมันอยู่ที่ที่ดินของใคร
ไม่ได้แปลว่าเจ้าของที่ดินจะรับผิดชอบแต่คือเจ้าของป้ายโฆษณา
แล้วถ้าเกิดมีบริษัทไปเช่าขึ้นโฆษณา

บริษัทไม่เกี่ยวครับเขาเป็น ผู้ใช้บริการอ๋อ
ไม่ใช่เจ้าของทรัพย์ที่ก่อให้เกิดความเสียหาย
ไม่งั้นคนเช่าโฆษณาเนี่ยซวยเลยนะจ๊ะ

ทั้งต้นไม้เสาไฟรวมถึงป้ายโฆษณา

ทีนี้มาดูฝั่งของผู้เสียหายบ้างไหม

ทั้งทรัพย์สินทั้งชีวิตด้วยอาจารย์
มาดูผู้เสียหายที่อาจารย์บอกว่าตามกฎหมายแพ่ง

แต่ถ้าเป็นต่อชีวิตและ ร่างกายอันเนี้ย ครับ
มันก็ก็ต้องดูว่ามันเข้าข่ายการประมาทไหมของ ค่ะ

เสาไฟฟ้าล้มโดยลมกระโชกแรง
ถือว่าประมาทหรือว่าไม่ได้ประมาทเกิดจากธรรมชาติ
คือข้ออ้างของของของทั่วไปนะครับ

ใช่ ทีนี้ถ้าจะให้อธิบาย

เขาก็บอกว่าเหตุที่เกิดขึ้นโดยฉับพลัน
และไม่อาจคาดหมายหรือคาดคิดได้

แม้จะระมัดระวังเพียงใดก็ตามนะครับ
แต่ถ้าจะอธิบายตามพจนานุกรมแบบเข้าใจง่ายๆก็คือครับ
เหตุการณ์ต่างๆที่ไม่สามารถ ไม่สามารถป้องกันได้ครับ ค่ะ

ทีนี้ทีนี้อยากให้ชัดกว่าเดิมอีกอาจารย์คะ

ถ้าเกิดว่าอย่างเช่นแถวนั้นเป็นริมถนนใช่ไหม
แล้วต้นไม้มันหักโค้นมาเกิดมันหักโค้นมาต้นเดียว
กรณีแบบนี้นี่เราเรียกสุดวิสัยได้ไหมคะ
คำว่าสุดวิสัยนะครับคือมันต้องป้องกันไม่ได้
ถ้ากรณีนี้เกิดจากลมก็จริงแต่ว่าครับ
เท่าที่สังเกตถ้ามันมีล้มเพียงต้นเดียวต้นอื่นไม่ล้ม
แสดงว่าอย่างนี้อ้างไม่ได้ถามว่าเพราะอะไร
เพราะต้นนี้มันต้องมีมีมีความบกพร่องอาจจะหนึ่งกิ่งหนาเกินไป อ่าฮะ
ที่ผู้ดูแลหรือเจ้าของเนี่ยไม่ยอมตัดแต่งกิ่ง นะครับไม่ตัด
พอเจอลมก็ล้มแต่ในว่าผู้ผู้เป็นเจ้าของ
ของต้นไม้ต้นนี้เป็นการกระทำประมาทหรือประมาทเลินเล่อนะครับ

ก็แปลว่าเขาไม่ตัดแต่งกิ่งให้ดีเกิดมีบางส่วนของต้นที่มันตายไป

ถ้าเกิดแบบนั้นแปลว่ากรณีต้นเดียวนะ

แล้วถ้าเกิดว่าขนาดไหนถึงจะแบบโอ้โหไม่ต้องรับผิดชอบเลยเอาพูดง่าย

ถ้าภาษาพูดง่ายๆเป็นหน้ากลอง รากเป็นหน้ากลอง คือ รากเป็นหน้ากลอง
ถ้าเหมือนที่เป็นข่าวก็คือบ้านหลายหลายสิบหลังนะครับ ค่ะ
หลายสิบหลังแบบนี้ว่ามันมันเหมือนกันทุกหลัง
แบบนี้อ้างเหตุสุดวิสัยได้เพราะว่ามันเกิดขึ้นทุกหลัง
แต่ได้ความแรงมันเกินความคาดหมายที่จะ จะคาดการณ์ได้ว่า ครับ

อาจารย์เท่าที่ผ่านมามีการฟ้องร้องเรื่องเหล่านี้ไหมครับ?
ว่าขับรถอยู่ดีต้นไม้มันล้มใส่เพราะ
คะนองมีเสาไฟฟ้าล้มใส่เนี่ย ครับ โอ้กรณีนี้มีมีอยู่มาก โดยเฉพาะที่เกิดกับ กับหน่วยงานราชการนะครับคือผมเชื่อว่าหน่วยงานราชการทุกหน่วยที่มีหน้าที่ดูแลตรงนั้นเขา เขาทราบว่าเขาต้อง ค่ะอือฮึ ครับ
ต้องรับผิด มีความผิดตามลักษณะของหลักละเมิด อ่าฮะครั

ใช้ดุลพินิจหรือจุดตัดสินใจว่า

ที่ไม่มีอำนาจมากนักก็จะไม่กล้าตัดสินใจนะครับ

ปิดไม่ปิดคือมันจบทุกทุก ฝ่ายรู้ อ่าฮะ

โดยมากก็จะให้ศาลเป็นผู้ชี้ขาด
หรือว่าต้องนำข้อพิพาทไปสู่ชั้นศาลแล้ว
ทางหน่วยงานราชการต่างถึงจะเยียวยาให้
เพราะก็เกิดความล่าช้าก็เกิดความเสียหายตรงจุดนี้

ไม่ว่าจะเป็นเสาไฟฟ้าป้ายโฆษณาหรือว่าต้นไม้ก็ตาม
มาทับมาล้มโดนรถของเรา
อย่างนี้บริษัทประกันภัยรถยนต์ของเรา
โดยหลักแล้วครอบคลุมครับ ครอบคลุม ค่ะ
ขึ้นอยู่กับประเภทของประกันนะแต่ว่าโดยหลักครอบคลุม ครับ
บางทีส่วนใหญ่สมมุติเกิดจากภัยธรรมชาติ

ภัยพิบัติคือที่มันรุนแรงอะครับ เช่น เช่นพายุไซโคลนแบบนี้ อืม ค่ะ
อันนั้นคือไม่อยู่ในเงื่อนไขของความรับผิด
สมมุติฝนฟ้าขนองต้นไม้ล้นทับเราอันนี้ได้
โดยหลักได้ได้เกือบทุกกรณี
อาจารย์เมื่อกี้ที่พูดถึงเนี่ยพูดถึงรถยนต์

ถ้าเกิดว่ามันเกิดกับรถโดยสารรถประจำทาง
หรือว่ารถของ หน่วยงานราชการแบบนี้คะอือฮึ
ก็คนที่เป็นเจ้าของรถเจ้าของ กรรมสิทธิ์นะครับครับ
หรือว่าผู้ครอบครองรถก็มีสิทธิ์เรียกได้

เพราะว่าแต่ละที่มันทรัพย์ก็ต้องมีเจ้าของทั้งหมดแหละ
อย่างนี้ถ้าสมมุติเกิดขึ้นกับรถทัวร์
ทัวร์โดยสารบริษัทของรถทัวร์นั้นเรียกร้องได้
เราเป็นผู้เสียหายเราเรียกจากบริษัทรถทัวร์ได้อีกไหมคะ?

บริษัทรถทัวร์ถ้าสมมติมันต้องดูพฤติการ
ถ้าสมมติว่าบริษัทรถทัวร์ผู้ผู้ขับขี่นะครับ
ไม่มีส่วนประมาทคือเขาหนึ่งขับรถไปตามปกติ
แล้วก็ระมัดระวังแล้ว ก็ถือว่าเขาไม่ได้ประมาทนะครับ ครับ
อันนี้เราก็เรียกจากบริษัทรถทัวร์ไม่ได้
แต่ก็เรียกจากสิ่งที่ก่อให้เกิดความประมาท
เช่นต้นไม้มาเรียกได้จากตัวนั้น

สองได้รับค่าชดเชยและแน่นอนนะครับ
สมมุติถ้าเราขับรถไปสถานที่ราชการ
อย่างเช่นไปโรงพยาบาลไปสถานีตำรวจไปอยู่ในโรงเรียน
ต้นไม้ในสถานที่นั้นล้มทับรถเรา
ด้วยแรงลมด้วยแรงแรงลม
หลักที่หนึ่งนะครับต้องรอต้องดูว่าสถานที่ตรงนั้นครับ
เขาให้จอดหรือเปล่า นะครับให้จอดรถหรือเปล่า อ่าฮะคร
ถ้ามันเป็นเขตห่วงห้ามก็มีป้ายไว้ชัดเจนนะห้ามนะห้ามจอด

เราจะไปเรียกร้องไม่ได้เพราะเรายอมเสี่ยงภัย
มีข้อห้ามอยู่แล้วแต่เรายังเสี่ยงไปที่จะไปจอดตรงนั้น
ไม่ว่าที่ไหนก็ตามถนนเส้นต่าง
ริมถนนกอทมก็เหมือนกัน
อันนี้ไม่ไม่ครับถ้า โดยหลัก ของกทมจะจะยินยอมให้จอด ครับ แต่ เว้นแต่บนฟุตบาทนะถ้าบน ฟุตบาทก็ไม่ไม่ยอมให้จอดอยู่ แล้ว ใช่ ครับ ที่ ห้ามจอด คือ อ๋อเหรอฮะ เฉพาะอ๋อ ที่อาจารย์บอกคืออ๋ อ เออ อ่างั้นย้อนกลับไปเฉพาะในหน่วยงาน นั้นๆ อ่า ถ้าเราไปจอดที่ห้ามจอดแล้ว ต้นไม้ ล้มใส่อ่าเขาเขาไม่รับผิดชอบ อา ในหน่วย งาน
กรณีที่เกิดข้อพิพาทมากมันต้นไม้จะไม่เกิดโดยมากเป็นโรงเรือนนะฮะ
โรงเรียนสมมติว่าสถานที่นี้เขาไว้จอดสำหรับผู้บังคับบัญชาระดับสูง

เราไปจอด มี ป้ายชื่อเรียบร้อยเราไปจอดนะครับแบบเนี้ยอ่าฮะ อ่า
จะไปเรียกร้องความรับผิดไม่ได้เพราะ เรายอมเสี่ยงภัยที่ไปจอดในที่ คนอื่นซึ่ง อ๋ อ
ซึ่งห้ามเราอยู่แล้วนะครับ แบบนี้เรียกร้องไม่ได้เออฮะครับ
แต่สมมุติไปจอดในที่ให้เขาให้จอดได้แต่ว่ามีต้นมงต้นไม้ล้ม
ความรับผิดชอบใครฮะโรงเรียนโรงพยาบาลสนตำรวจ
หน่วยงานที่ดูแลต้นไม้อันนั้นนะครับ
ค่ะ ก็คือในสถานที่ราชการ นั้นๆที่หน่วยงาน นั้นๆนั่นเอง ใช่ ครับ ครับ
ต้นไม้อยู่ที่ไหนก็นั่นแหละคุณก็รับผิดชอบ
สถานที่นั้นรับผิดชอบเอานะครับ
อีกนิดหนึ่งอาจารย์ถ้าเสาไฟอยู่ในหน่วยงานนั้น
เสาไฟฟ้านั้นต้องเป็นของ
โดยหลักเสาไฟฟ้าเป็นของการไฟฟ้าครับ
สมมุติจะอยู่ในโรงพยาบาลก็ตามถ้าเสาไฟหักโค้นลงมาทับ
การไฟฟ้ารับผิดชอบรถคันนั้น รับผิดชอบใช่

ใช่ทีนี้ถึงอาจารย์ต้องบอกไงว่า
คือเสาไฟฟ้าต้องหักแบบราบเป็นหน้ากลองถึงจะ
ต้องมีเหตุ ถึงจะแก้ตัวได้ว่าเหตุเป็นวิสัย
นะครับอาจารย์ฮะถ้าต้นไม้จากบ้านเรา

แล้วไปล้มทับรถคนอื่นที่เขามาจอดริมถนนเนี่ย

ค่าเสียหายต้องชดเชยเขาเท่าไหร่ยังไงฮะ?
คือหลักรับผิดชอบตามความเป็นจริงที่ เสียหายจริงนะครับ ครับ
คือค้ากำไรกันไม่ได้หลักของความรับผิดทางค่าสินไหมทดแทนนะครับ

อะเรื่องของป้ายโฆษณาเราก็ถามไปแล้วนะ
เรื่องของเสาไฟฟ้าถามไปแล้วนะครับ
เรื่องของจอดรถในสถานที่ราชการถามไปแล้ว
ใช่ค่ะแต่ทีนี้อยากรู้อยากรู้อีกว่าถ้าเกิดว่าผู้เสียหาย

ถ้าเกิดว่าในทรัพย์สินนั้นมีคนอยู่ด้วย
แล้วคนบาดเจ็บคนเสียชีวิต
อันนี้อาจารย์อย่างที่บอกว่านอกจากแพ่งแล้วเป็นอาญาด้วย
อาจารย์แจกแจงอาจารย์อธิบายตรงนี้ให้ฟังหน่อย
ทรัพย์สินเสียหายส่วนหนึ่งที่เรียกได้
ไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถถูกไหมคะ
หลังคาพังซ่อมตามจริง
ทีนี้ถ้าเกิดว่าคนที่อยู่ข้างในทรัพย์สินนั้น

กรณีที่ว่าคนเสียชีวิตหรือได้รับอันตรายสาหัสนะครับ
ผู้กระทำละหมาดเนี่ยมีความผิดทางทางอาญา ค่ะ
อันนี้เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนนะ
ที่ต้องดำเนินคดีคือคือดำเนินคดีฟ้องร้องตามกฎหมายนะครับ
แต่เราเนี่ยที่ต้องไปใช้สิทธิ์เองเหมือนกับผู้เสียหายนะครับ

คือต้องไปเรียกค่าสินไหมทดแทนในทางแพ่ง
ถ้าเขาไม่จ่ายเราต้องไปฟ้องเอง

เป็นหน้าที่ของพนักงาน สอบสวน ครับ เป็นหน้าที่พนักงาน สอบสวน

เนี่ยต้นไม้โอ้โหล้มในภาพนี้อาจารย์

โอ้โหล้มทับซะรถพังเละหมดเลยนะครับ
อาจารย์ครับมาจากคำถามทางบ้านบ้างดีกว่า
เราบอกคุณผู้ชมให้ส่งคำถามมา

คำถามแรกถามมาบอกว่าขอปรึกษาทนายหน่อยค่ะ
ซื้อที่มามีสัญญาซื้อขายถูกต้อง
เจ้าของที่ก็นำโฉนดที่ดินนั้นมาให้เก็บไว้
เพื่อรอเวลาว่างไปโอนให้เป็นชื่อของดิฉัน
แต่อยู่มาวันหนึ่งกลับมีหมายสารแจ้งมาอาจารย์
แจ้งมาบอกว่าที่ดินที่ดิฉันซื้อเนี่ย

เอาที่ดินไปค้ำประกันให้กับคนอื่น

ดิฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลยเขาไปประกันค้ำกันเมื่อไหร่
ครับอันนี้ตอบได้ที่ผู้ถามถามมาว่า

คือถูกต้องตามความเข้าใจของเขา

ก็คือต้องไปจดทะเบียนนะครับ ต้องไปจดทะเบียนแล้วก็เปลี่ยนแปลง ทางทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่คือต้องไปทำที่สำนักงานที่ดิน แต่กรณีนี้คือซื้อขายกันเองนะครับ ก็ซื้อขายกันเองจากนั้นก็ส่งมอบ เอกสารสิทธิ์ นะครับ อืม อืม ครับ อ่า ฮะ เออ ค่ะ อ๋อครับ
ถามว่าซื้อขายถูกต้องไหมก็ยังยังไม่ สมบูรณ์นะครับ อ๋อยัง ไม่ถูกต้

แล้วก็เปลี่ยนแปลงทางทะเบียนก็ชื่อเป็นของเราแล้ว
อย่างนี้เขาเขายึดไม่ได้แต่กรณีนี้

ทีนี้ถามว่าเจ้าหนี้มายึดได้ไหม

อาจารย์แล้วทางแก้ล่ะสมมุติมันเกิดแบบนี้มาแล้ว

กรณีนี้เท่าที่ปรากฏที่ในคำถามเนี่ย

ก็บอกว่าเจ้าหนี้ที่มายึดเนี่ย

แต่โดยหลักการแล้วการจดจำนองเนี่ย
ก็ต้องไปทำที่สำนักงานที่ดินเหมือนกัน
พอทำเสร็จแล้วมันจะบันทึกไว้ด้านหลัง
ของของเอกสารนั้นๆนะครับว่า
ที่ดินแปลงนี้มี ภาระ จำนองถูก จำนอง อยู่

ฉะนั้นว่าผู้ซื้อเนี่ยต้องเห็นอยู่แล้ว อืม อื
ว่าที่ดินอันนี้ติดจำนอง
ฉะนั้นว่าถามว่าห้ามเขาไม่ยึดได้ไหมก็คงไม่ได้นะครับ
เคสนี้ค่อนข้างจะคือมันมีเอกสารปรากฏนะครับว่า

ถ้าจำนองถูกต้องนะครับมันปรากฏในเอกสารอยู่แล้ว
แต่ถ้ารายละเอียดปลีกย่อยต่างเดี๋ยวไว้คุยกับทางสภาธนายความ ใช่
น่าจะดีกว่าครับเพราะว่ามันต้องศึกษาข้อเท็จจริงเพิ่มเติมมากกว่านี้
บอกว่าพี่สาวดิฉันปัจจุบันเป็นโรคซึมเศร้าหลังสามีเสียชีวิต
มีเพื่อนบ้านเข้ามาตีสนิทแล้วก็พูดจาหวานล้อมให้โอนที่ดินให้
ตอนนี้เนี่ยพี่สาวไม่มีที่อยู่เพราะว่าเพื่อนบ้านมายึดบ้านกับที่ดินไปอาจารย์
ตรงนี้จะฟ้องร้องได้ไหมว่าพี่สาวว่าตอนที่พี่สาวโอนที่ดินไปให้เนี่ย
มีสติไม่ครบเนี่ยค่ะแล้วก็บอกว่ามีหลักฐานมีใบรับรองแพทย์ยืนยันด้วยว่าเป็นโรคซึมเศร้า
มันมีก็มีข้อกฎหมายฐานความผิดฐานฉ้อโกง
คือหลอกลวงทำให้เสียทรัพย์โดยอาศัยความอ่อนแอทางจิตนะครับ

การหลอกลวงอันนี้นะครับ แต่ว่าข้อกฎหมายข้อนี้เป็นความผิดอันยอมความได้
เขาต้องร้องทุกข์ภายในสามเดือนนะครับนับจากวันที่เขารู้ว่าเขาถูกหลอก
แต่อันนี้ถ้าถูกยึดไปแล้วล่ะอาจารย์
อันนี้คือถูกยึดเราคือมันคงได้ไปตั้งแต่วันที่โอน
แต่ว่ามันต้องดูวิธีการหลอกครับว่าเขาหลอกว่าอย่างไร
คือให้ความหวังทางนี้เขาคิดว่าไม่เสียหายอะไรอย่างนี้
แต่วันพอมารู้ตัวอีกทีวันที่รู้ตัวว่าถูกหลอกวันไหนนะครับ
ก็นับไปสามเดือนก็ต้อง ไปแจ้งความร้องทุกข์ครับ
ก็แจ้งความร้องทุกข์ขอความเมตตาจากศาลขึ้นศาลต่อไปใช่ไหม
พอถ้าเราชนะคดีศาลเห็นว่าหลอกลวง
เราก็ไม่ใช้สิทธิโดยอาศัยมูลเหตุทางอาญามาฟ้อง
เพิกถอนการการโอนครั้งนี้ได้ อ๋อ
ก็ได้ที่ดินกลับคืน ก็ได้ที่ดินกลับคืน
ทั้งหมดทั้งมวลรวมถึงคำถามต่างทั้งเรื่องของเสาไฟต้นไม้
โฆษณาหักโค้นมาทับทรัพย์สินเราหรือว่าชีวิตของเรา

อยากกระจ่างมากกว่านี้คุณโทรไปได้เลยนะครับ
หมายเลขโทรศัพท์ของสภาธนายความเขานะครับ
แล้วค่ะหนึ่งหนึ่งหกเจ็ดนั่นเองนะคะ

สามารถโทรไปปรึกษาปัญหากฎหมายได้แบบฟรี
หรือถ้าเกิดว่าอยากฟังการตอบสดในรายการเนี่ย
ส่งเข้ามาไม่ว่าจะโทรศัพท์มาในรายการรถปลดทุกข์ของเราก็ได้ ศูนย์ สอง หนึ่ง

วันนี้นะคะขอบคุณทนายอัชนันขวัญดีมากเลยนะคะ